ไปดูงานแต่งงานดีกว่าเห็นเมื่อกี้เขาเป็นคู่รักกันไปหลายคู่แล้วคุณผู้ชม
ไปดูงานแต่งงานงานหนึ่งนะคะที่เขาบอกกันว่า
คำแถลงหรือว่าคำพูดของเจ้าบ่าวคนนี้ผู้ชายทุกคนต้องดู
น้อมถวาย ร่างกายและชีวิต อีกทั้งเบี้ยเลี้ยงกับเงินเดือนทั้งหลายเหล่านี้ แด่ภรรยา ขอภรรยาจงรับ เบี้ยเลี้ยงและเงินเดือนทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์และความสุขบนความทุกข์ของบรรดาสามีทั้งหลาย

สาธุ
อันนี้มันงานแต่งหรืองานกระถิ่น
คล้ายกับถวายสังขทานนั่นแหละค่ะ

และเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงทั้งสิ้น
โอ้โหให้ภรรยาใช่แล้วค่ะ
นี่มันสามีแห่งชาติคุณ
สามีต้นแบบคุณฝึกท่องเอาไว้เลย
ถ้าคุณคิดจะอยากมีภรรยา
จริงคือถ้าใครทำตามแบบนี้ได้หมด
โอ้โหบอกเลยว่าเอาจริงนะภรรยาปลื้มอกปลื้มใจปลื้มปริ่มแหละ

ข้าพเจ้าพูดตามคุณชนะ

เอา เอาขอเนื้อ

เบี้ยเลี้ยงกับเงินเดือนทั้งหลายเหล่านี้
ภรรยาขอภรรยาจงรับ
และเงินเดือนทั้งหลายเหล่านี้
ถามคำเดียว ให้ผมทำเพื่ออะไร ค่ะ ฝึก
คุณเวลาคุณจะต้องผ่านประตูเงินประตูทองคุณต้องท่อง
บางทีเพื่อนเจ้าสาวเขาจะมีบทกรอนมีคำถามอะไรมาวัดว่าคุณรักเขาขนาดไหน
ถ้าคุณกล่าวบทนี้นะฉันว่านะเพื่อนเปิดทางให้เลย
เอางี้ละกันถามคุณแม่ดีกว่าคนมีประสบการณ์

ต้องจัดใหม่แล้วก็เดี๋ยวให้คุณสามีท่องบทนี้

ผู้ชายเขาแบบว่ากลัวบอกว่ายังไงรู้ไหม
กลัวเพื่อนล้อแบบว่ากลัวมงกลัวเมีย
เฮ้ยกลัวเมียออกจากกลุ่มเราไปเลย บอกแบบนี้เลยละกัน เฮ้ยใช่เปล่า
ไปตั้งกลุ่มใหม่ฮะ มีเพื่อนอยู่แล้วไม่ต้องกลัว